การปลูกข้าวในรอบที่สองของฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ
แล้วก็นำไปทำพื้นที่เป็นการปลูกพืชแบบอื่นแทนครับ
แต่ว่าเกษตรกรเขามีการปรับเปลี่ยนก่อนหน้านี้
ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
หลังการเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกเจ้านาปีในปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าทับหกสิบ เป็นที่เรียบร้อย
จันเพ็ญสนสิริเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกได้แบ่งพื้นที่หนึ่งไร่จากทั้งหมด สิบหก ไร่นา
มาปลูกพืชไร่และพืชผักสวนครัวเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ
ก็เลยมักไปขายของก็เลยปลูกผักเอง
ถ้าไปรับเขาเราจะไม่ค่อยได้อะไร
แต่ละชนิดเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย

ใช้น้ำหมักธรรมชาติไล่ศัตรูพืชปลอดสารพิษ
และเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตไปขายในตลาด
หลังหักต้นทุนแล้วค่ะจะเหลือกำไรประมาณ ห้าร้อย บาทต่อวัน
ทำนาไปด้วยแล้วก็ทำไอ้นี้ไปด้วย
มันก็จะได้พอถ้าพ่อรอข้าวอย่างเดียวก็จะได้ตั้ง
เดือน ไม่พอใช้ยังจะค่าน้ำค่าไฟ
ส่วนนาผืนนี้ถูกพักไว้ให้ข้าวที่หล่นจากการเก็บเกี่ยว
งอกขึ้นใหม่และเตรียมการปลูกข้าวนาปรัง
ซึ่งจะเป็นเครื่องมือยกระดับคุณภาพชีวิตชาวนาค่ะ จะเราก็จะลองทำดูเหมือนเขามั่งว่า
มันจะดีไหม เห็นเขาทำกันเขาก็ได้ราคาดีอะไรดีเราก็เลยลองมั่งก็เหมือนก็ข้าวไรเบอรี่เขาราคาดีกว่ากขอหน่อยนึงเราก็อยาก
จะลองทำดูก็ดีเราก็ได้ทำไปเรื่อยๆข้าวก็ขอมันราคาแค่นี้เราไม่พอใช้ จันเพ็ญเป็นหนึ่งในชาวนาที่ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลง
และทดลองปลูกพืชอื่นผสมผสานในพื้นที่นาข้าว
ควบคู่ไปกับการรวมกลุ่มกับเพื่อนชาวนา
ปลูกข้าวแปลงใหญ่เพื่อสร้างความแข็งแกร่งในระดับชุมชน
และให้ชาวนาไทยสามารถทำเกษตรด้วยการพึ่งพาตัวเองได้
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน